บ้างนะครับอย่างเบนเดวิส ในวัย ยี่สิบ ปีก็ย้ายจากฟูแล่มมาร่วมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ด
ซึ่งมีเจ้าของทีมเป็นคนไทยอย่างคุณสำริดธนกาญจนสุดด้วยสัญญาสองปี
ออกฟอร์ดปัจจุบันรั้งอันดับสามในศึกลีกวันหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ไปห้านัด
มีอยู่ สิบ แต้มตามหลังซันเดอร์แลนด์ทีมจ่าฝูงอยู่เพียง สอง คะแนนเท่านั้นครับ
ส่วนศึกฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปียนส์ครับก็นำแชมป์ไทยลีก บี จี ปทุมพบกับทางเชียงราย
ยูเนเต็ดแชมป์เอฟเอครับมาเจอกันนะครับ
ก่อนเปิดฤดูการไทยลีกในวันนี้ ซึ่ง บี จี ของกุญซือออเรดิโอวิทมา
หมดสิทธิ์ใช้งานอันเดสตูนเยสกองหลังที่บาดเจ็บต้องพักราว
สองเดือนส่วนสิงห์เชียงราย ก็จะลงเล่นรายการนี้เป็นปีที่สี่
ติดต่อกันเลยนะครับยังยึดแกนหลักทั้งพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
ศิวากรเตียตระกูลเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็บิลโรซิมา คู่นี้ถ้าเกิด
เสมอกันในเก้าสิบนาทีต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษเลยนะครับ
ไม่มีการต่อเวลาแล้วก็จะไปเตะกันที่สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะครับติดตามกันได้ครับ